อีกหนึ่งวิจารณญาณก็คือพูดถึงเรื่องของการที่เรามีความเชื่อความศรัทธาในแต่ละองค์แต่ละแบบแต่ละรูปแบบอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุมารเรื่องของเทพอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของกุมารแล้วเนี่ยนะคะจะพาไปวัดแห่งนี้เขาว่ากันว่าเป็นกุมารให้โชคให้ลาภสุดปังค่ะ
สวัสดีครับ พาทุกท่านมาที่วัดตากล้องจังหวัดนครปฐมวัดนี้มีอดีตพระเกจิชื่อดังคือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับ ถ้าคำว่ากุมารดูดลกเนี่ยคือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเท่านั้นนะครับกุมารดูดลกเนี่ยผมมีอยู่สองตนนะครับก็คือน้องโสรสกับน้องรวยพยายามเลี้ยงทำไงได้เขามีตัวตนพูดคุยกับเขามันจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานการให้เขาที่ดีที่สุดคือการใส่บาตรแล้วก็กรวดน้ำใช้น้ำเป็นตัวสื่อผ่านโดยหลักๆแล้วกุมารดูดลกเนี่ยเป็นเหมือน
ของที่ช่วยทางด้านล่าผลแล้วบางครั้งเนี่ยมันส่งสัญญาณเป็น keyword บอกมาได้ด้วย
นี่แหละ ใช่ ผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
เป็นคีย์เวิร์ดสิก็จะต้องเป็นบางสิ่งบางอย่าง

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่นี่ว่าศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างนะคะ
วัดตากล้องอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
วัดแห่งนี้มีอดีตเกจิพระชื่อดังก็คือหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง
หลายคนนับถือท่านมากในเรื่องของการเสกกุมาร
เป็นกุมารดูดรกนะคะ
สายมูเตลูทางกุมารเขานิยมมากเลยเรื่องของกุมารดูดรกอย่างเจ้าของ
เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขามีกุมารอยู่สององค์ที่ได้มาจากวัดแห่งนี้ เป็นกุมารองค์เนื้อสำริดนะคะสำหรับการเลี้ยงของเขาเนี่ยจะต้องใช้จินตนาการนิดนึงอย่างที่เขาบอกไปมีการพูดคุยสื่อสารกับกุมารบ้าง ครับ
จะทำให้เขาเนี่ยเหมือนกลายเป็นพลังงาน
แล้วการให้ข้าวให้น้ำให้ขนมใช่ไหม
บางคนเวลาเลี้ยงกุมารอาจจะต้องถวายขนมถวายน้ำอะไรต่างแบบนี้
เขาบอกว่าเพียงแค่คุณเนี่ยใส่บาทแล้วคุณกรวดน้ำให้เขานะ
เขาก็จะได้รับเพราะว่าเขาเป็นพราย
และเขาจะช่วยในเรื่องของโภคศัพท์โชคลาภค้าขาย
ส่วนใหญ่คนที่เป็นสายค้าขายเนี่ยเขาจะชอบเลี้ยงกุมาร
เพราะเขาจะเชื่อว่ากุมารเนี่ยจะช่วยหนุนนำเรื่องของการค้าขายการเจรจาโชคลาภต่างนะคะ
ใครมีโอกาสได้เข้าไปกราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดตากล้องแล้วก็
อย่าลืมไปท่องคาถาโปร่งฟ้าของหลวงพ่อแช่มแห่งวัดตากล้องแห่งนี้
ชาวบ้านเขาเล่าขานกันว่าถ้าเกิดใครได้ท่องคาถาบทนี้แล้ว
เหมือนดวงของคุณจะเปิดและชีวิตของคุณจะโปร่งจะสว่างจะสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ
จริงนะสิ่งสำคัญเข้าวัดก็ทำจิตใจให้สงบเหมือนเป็นการสะสมแต้มบุญคิดไปอย่างนั้นละกัน
ใช่ให้สบายอกสบายใจส่วนเรื่องดีเดี๋ยวก็ตามมาเองนะคะ